คุณผู้ชมคะเราตามกันต่อกรณีที่น้องนักเรียนชั้นมหนึ่ง
โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดนนทบุรีนะคะ
ไปเอาอาวุธปืนของพ่อมาเป็นปืนพกสั้น
แล้วมาก่อเหตุยิงเพื่อนนักเรียนชั้นมหนึ่งด้วยกัน
เสียชีวิตค่ะโรงเรียนเลยนะคะ
คือน้องคนที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อว่าน้องกัส
ส่วนอีกคนที่เป็นผู้ตายชื่อว่าน้องโจ้
วันนี้ครอบครัวของผู้ตายค่ะ
เดินทางมาที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติ

กลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเปรงภัยบูลธัญญาหาร
ตำบลคลองเปลงอำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเศร้า
ซึ่งการติดต่อขอรับศพน้องผู้ตายในวันนี้
มีคณะครูโรงเรียนแล้วก็ตัวแทนเดินทางมาแสดงความเสียใจ

รวมถึงได้มีการช่วยกันสมทบทุน
สำหรับค่าดำเนินการในการนำตัวน้องผู้ตาย
ไปส่งที่บ้านเกิดคือที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ทีนี้เรามีโอกาสได้พูดคุยกับคุณแม่ของน้องผู้ตาย

ก็ยอมรับแหละค่ะว่าตอนนี้ไม่มีใครทำใจได้หรอก

เพราะไม่มีใครคาดคิดว่าส่งลูกไปเรียน
แล้วมันกลายเป็นส่งลูกไปตายนะคะ

เพราะครอบครัวนี้เขามีลูกชายคนเดียว
แล้วก็วางแผนไว้ในอนาคตบอกว่า

ก็จะเป็นเสาหลักของครอบครัว
ในการหาเงินมาจุนเจือครอบครัว
ครอบครัวยืนยันว่าลูกชายเป็นเด็กดี
ตั้งใจเรียนไม่มีนิสัยเป็นอันทภาณ
หรือมีนิสัยรังแก่เพื่อนแต่อย่างใด
ฟังเสียงคุณแม่แล้วก็น้าของน้องที่เสียชีวิตค่ะ
ถามว่าติดใจไหมติดใจเพราะจากข่าวที่ออกมา คือเหมือนมันเป็นการทำร้ายลูกเราอะแล้วจริงๆ มันเหมือน
แล้วมันเป็นแบบนั้นหรือเปล่าเราก็ไม่รู้เพราะจากการที่เราถามเพื่อนที่เขาสนิทสนิทกัน
ที่อยู่ในกลุ่มเดียวกันเขาบอกว่าการที่ไปทำร้ายร่างกายกันรุนแรงอะไม่เคยมีแต่ไอ้ล้อเล่นกัน
ในกลุ่มอะมันเป็นเรื่องธรรมดาของเด็กวัยรุ่นอืมแล้วที่บอกว่าเข้าค่าย มีการไปตีกัน
อะไรที่นั่น คุณครูเขาก็เป็นบอกเองว่าแค่เด็กหยอกล้อกันธรรมดาไม่มีการ
ทะเลาะกันจากหลักฐานที่คุณแม่เห็นน่ะ แล้วจากการที่คุณครูเขาได้มาคุยกับคุณ แม่นะคะ คุณครูบอ กว่า จากที่เขาได้สอนใช่ ตั้งแต่วันแรกที่เราไปหาน้อง
น้องมาเนี่ยพฤติกรรมที่เขาเห็นน้องอะน้องเป็นเด็กที่เหมือนกับผิดปกติเกี่ยวกับการ
เล่นเกมเขาบอกว่าเขาได้เคยโทรคุยกับคุณแม่ทางบ้านเด็กนะคะ ว่าให้แบบรีบรักษา แล้วเห็นคุณครูบอกว่า
ทางแม่เขาได้ไปจัดการหรือเปล่านั่นคือคือเราเราไม่ทราบรายละเอียด เออนี่คือ
คือเสียงของคุณแม่แล้วก็คุณน้าของน้องผู้ตายเนี่ยนะคะก็ให้ข้อมูลอีกส่วนหนึ่งที่น่าสนใจถ้าเกิด
จริงเราต้องช่วยกันสอดส่องดูแลเรื่องของปัญหาเด็กติดเกมแล้วไปเรียนแบบพฤติกรรม
ความรุนแรงภายในเกม ใช่ค่ะคือคุณแม่แล้วก็น้าของน้องผู้เสียชีวิตบอกว่า
มือยิงเนี่ยติดเกมอย่างหนักจนมีอาการป่วย
ฟังเสียงคุณแม่และก็น้องที่เสียชีวิตค่ะ
ตรวจสอบเพิ่มเติมนะคะทีนี้เราเดินทางไปอีกจุดหนึ่งค่ะ
วันนี้ไปพูดคุยกับคุณครูสอนนาตสินที่เคยสอนทั้งน้องผู้เสียชีวิตแล้ว
ก็น้องที่เป็นมือยิงเนี่ยนะคะ ก็บอกว่าคือซึ่งเป็นตัวแทนของโรงเรียนมาพบกับครอบ
ครัวของ ของทางผู้ตายเนี่ยยืนยันว่าทางโรงเรียนมีมาตรก
ฟังเสียงคุณแม่และก็น้องที่เสียชีวิตค่ะ
คุมยังไงเวลาเด็กพกโทรศัพท์มือถือไป
โรงเรียน คุณครูที่สอนนาฏศิลป์คนนี้บอกว่าวิธี
ควบคุมคือจะเก็บโทรศัพท์มือถือของเด็กทั้งหมดไม่ให้มีการใช้ระหว่างอยู่
ในโรงเรียนแต่ก็ยอมรับว่าไอ้วิธีการเหล่านี้พอออกไปจากรั้วโรง
เรียนก้าวออกไปมันก็เป็นอีกเขตหนึ่งครูก็ไม่ได้มีอำนาจหรือ มีเวลา
ไปถึงขนาดนั้นไม่ได้ถูกต้องมันไปไม่ได้มันไปไม่ถึงเพราะฉะนั้นก็ไม่รู้แหละค่ะ
ว่าหลังจากที่ก้าวออกจากโรงเรียนไปแล้วน้องไปมีพฤติกรรมเล่นเกมติดเกม
อะไรยังไงอันนี้ครูนาฏศิลป์บอกนะคะ พฤติกรรมที่เขาแจ้งว่าเด็กติดเกมเนี่ยทางคุณครูนะคะ
ก็คงได้ดูแค่ภายนอกนะครับแต่ว่าถ้าอยู่ในโรงเรียนเนี่ย เด็กจะไม่มีโอกาส
ได้เล่นเกมนะครับจะใช้โทรศัพท์คือต้องมาขออนุญาตถ้าอยู่โรงเรียนเขาก็ปก
ติ เพราะฉะนั้นคือถ้าไปอยู่ที่บ้านคุณครูไม่สามารถจะบอกได้
นะครับเพราะว่าอันนั้นคืออยู่ในอีกส่วนหนึ่งแต่สำหรับอยู่
ที่โรงเรียนเนี่ยลักษณะของเด็กก็คือเด็กเขาก็เล่นกันคือ
ไม่มีโทรศัพท์เล่นเขาก็มีวิธีเล่นอย่างอื่นเล่นอย่างอื่น

คุณผู้ชมนอกจากนี้นายวสะนี่นะคะก็คือคุณครู
สอนนาฏศิลป์คนเมื่อสักครู่เนี่ยนะคะย้ำด้วยนะคะว่า ทั้ง
คู่เนี่ยเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนแล้วน้องอยู่กลุ่มเดียวกัน
ด้วยอะเล่นกันมาตลอดทีนี้เราก็ถามต่อว่าเอ๊ะจริงหรือ
เปล่าที่ มือยิงเนี่ยโกรธแค้นผู้ตายที่ไปล้อว่าตุ๊ดไปล้อว่า
เกไปล้อว่าแต๋ว คุณครูนาฏศิลป์บอกเลยนะคะว่าไม่เคยนะไม่
เคยมีการล้อเลียนกันว่าเกว่าตุ๊ดว่าแต๋วหรือล้อ
เรียนว่ามีพฤติกรรมเบี่ยงเบนทางเพศไม่มีนะคะครูบอกว่า
ยังแปลกใจอยู่เลยว่า มือยิงเนี่ย โกรธเคืองอะไรผู้ตายถึง
ขั้นต้องก่อเหตุรุนแรงขนาดนี้ตอนนี้สิ่งที่ทำได้คือช่วย
เหลือแล้วก็ดูแลทั้งสองฝ่ายอย่างเต็มที่เพราะก็เป็นสิทธิ